มาดูอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของความคืบหน้า

ใช่เรื่องนี้เนี่ยเมื่อวานนะคะทนายสงกรานก็ไปพร้อมกับครอบครัว
คือไปร้องขอความเป็นธรรมกับทางด้านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เพราะว่าตอนนี้เองทั้งทางครอบครัว
ก็ยังติดใจยังสงสัย
แล้วสิ่งที่สำคัญอยากให้มีการโอนย้ายคดีเนี่ยมาให้กองป
ดูแลคดีนี้ รวมถึงมันมีเรื่องของ สิบหก ข้อ ที่เป็นข้อสงสัยแล้วก็ต้องการคำตอบด้วยนะคุณสืบสกุล ครับใช่ฮะ ทางญาตินะแยกออกมาเป็นข้อข้อเลยข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของคดี
เดี๋ยวเรามาชี้แจงให้ฟังว่า สิบหก ข้อมีอะไรบ้างนะครับ

ทนายสงการอัจฉริยทรัพย์ในฐานะกรรมการปฏิรูปประเทศ

ก็พาทั้งคุณยายพาทั้งพี่ชายแล้วก็ญาติของน้องกิฟต์มา
เพื่อที่จะร้องขอความเป็นธรรมนะคะ
แล้วก็มีการทวงถามถึงความคืบหน้าคดี

ต้องการจะไปเข้าพบพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคาร
แล้วมีข้อสงสัย สิบหก ข้อ
ทีนี้ดู สิบหก ข้อหน่อยไหมคุณสืบสกุล
ดีครับประเด็นที่ทางญาติของน้องกิ๊บสงสัยสิบหกข้อ
ยกมาเป็นตัวอย่างแบบนี้นะครับ
ประเด็นการให้ตรวจสอบข้อมูลและสัญญาณโทรศัพท์
ของผู้ก่อเหตุทั้งสี่คน
ว่าผู้ก่อเหตุติดต่อใครบ้าง
ทั้งที่ก่อนที่น้องกิฟต์จะตาย
และหลังจากเหตุการณ์ที่น้องกิฟต์ตายแล้ว
รวมถึงการติดต่อกับผู้ต้องสงสัยหญิงทั้งสามคนเนี่ย

ขอให้ตรวจสอบหญิงสาวต้องสงสัยสามคนว่า
มีส่วนรู้ส่วนเห็นกับเหตุการณ์นี้หรือไม่

หลังจากที่ก่อนหน้านี้ทั้งสามคน
ออกมาให้ข้อมูลกับทางตำรวจ
ออกมาให้ข้อมูลกับทางโลกโซเชียล

แล้วก็มีคุณแอร์บอกว่าเป็นเพื่อนของน้องกิฟต์

ที่บอกว่าออกมาให้ข้อมูลว่าน้องเล่นยาเสพติด

แล้วก็ทางญาติก็สงสัยผู้หญิงที่ใส่สายเดี่ยวสีดำเนี่ยนะฮะ
ที่ถือกระเป๋าสัมภาระของน้องกิฟต์
เดินตามกลุ่มผู้ชายคนนี้ออกมา

เดินนำกลุ่มผู้ชายออกมาจากผับ
จนไปถึงรถกระบะคันก่อเหตุ

เกี่ยวพันธุ์และรู้จักกับกลุ่มสี่ผู้ต้องหานี้หรือเปล่า

ทางญาติยังอยากให้ทางตำรวจนำโทรศัพท์มือถือ

และกู้ข้อมูลที่อาจจะถูกลบออกไป
เพราะเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์ต่อรูปคดี

หมายถึงทั้งโทรศัพท์ของน้องกิฟต์

ว่ามีการนำไปถอดและหาหลักฐานประกอบสำนวนคดีหรือยัง
ทำไมถึงไม่มีการแถลงผล
และรวมถึงโทรศัพท์ของทั้งกลุ่มผู้ก่อเหตุสี่คน

แล้วก็โทรศัพท์ของผู้หญิงอีก๓คน

มาถอดข้อมูลได้ไหมเอามาดูได้ไหมครับ

ก็คือจากการโพสต์ของชายวัยรุ่นคนหนึ่ง
ที่โพสต์ในลักษณะมีนัยยะแปลก
เป็นการโพสต์ของผู้ชายวัยรุ่นในธรรมนองที่ว่า
ขายแอนครับนัดจุดได้
คือในโลกโซเชียลบางคนเขาเรียกกิฟต์

แล้วก็คอมเมนต์ถามว่าถอนหุ้นเสวนา
ญาติก็เลยสงสัยว่าคำว่าเสวนาคือหุ้นอะไร
เพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยคือมีน้องกิฟต์เขาก็ไปตอบคอมเมนต์ด้วย
บอกว่าโดนถอนหุ้น ห้าห้าห้าห้า
เรื่องนี้นะทนายสงการเป็นคนพูดเองเลย
บอกว่าเนี่ยมันสงสัยมันมีความหมายหรือมีนัยยะอะไรแฝง

มันเป็นคำความหมายอะไรกันแน่นะครับ
อีกข้อหนึ่งที่ทางญาติสงสัยก็คือเรื่องของการเดินบัญชีของผู้ตาย

ญาติไม่เชื่อว่าจะมียอดรวมบัญชีเงินฝากเป็นล้านล้าน
เพราะเงินเดือนขายเครื่องสำอางของกิฟต์แค่หมื่นกว่าบาท
อัปเดตอย่างไรก็ไม่มีทางยอดรวมเป็นล้านบาทได้

บอกว่ากิฟต์คือเงินก็ขาดมืออยู่เรื่อย

แต่ทำไมเงินที่หมุนเวียนเข้ามาแล้วก็ถอนออกในบัญชี

อีกข้อหนึ่งที่ญาติสงสัยเป็นหนึ่งในสิบหกข้อ
ก็คือรถกระบะป้ายแดงของผู้ก่อเหตุ

ก็เป็นข้อพิรุษที่แสดงให้เห็นถึงความผิดปกตินะครับ

ร่วมชนะสูตรศพคู่ขนาน
กับทางโรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรี
เพราะที่ผ่านมายังไม่มีการแถลงผลชนะสูตร
และข้อสิบหกที่สำคัญ
ญาติขอให้โอนคดีมากองปราบ
เพื่อสืบสวนสอบสวนในเชิงลึก
นี่คือ สิบหก ข้อที่ญาติของผู้เสียชีวิต
ญาติของน้องกิ๊บเรียกร้องออกมานะครับ
ใช่ค่ะจากช่วงสายที่มีการไปเรียกร้อง
หลังจากนั้นค่ะช่วงบ่ายเมื่อวาน
ก็ได้เข้าพบแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนัน
กรรมการปฏิรูปประเทศด้านกระบวนการยุติธรรม
และอดีตผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรม

ให้ชนะสูตรพลิกศพน้องกิฟต์ในเชิงลึก
ซึ่งคุณหญิงหมอก็เปิดเผยนะคะบอกว่าจากข้อมูลเบื้องต้น
การเสียชีวิตของน้องถือว่าเป็นการเสียชีวิต

เพราะว่าเสียชีวิตในสถานที่เฉพาะ
และสภาพศพก็อยู่ในสภาพดี
มีความผิดปกติบนศพให้เห็นตั้งแต่ตอนพบศพณจุดเกิดเหตุ
ดังนั้นจึงได้แนะนำบอกว่าเอาอย่างนี้
ตอนนี้รอก่อนรอผลการพิสูจน์ออกมาก่อน

ระหว่างนี้ก็แนะนำบอกว่าให้เอาศพของน้องกิ๊บ

แล้วก็ติดต่อพูดคุยกับคุณหมอที่ผ่าศพ
เพราะว่าตรงนี้เนี่ยจริงแล้วญาติมีสิทธิ์
ตามหลักสิทธิมนุษยชนแล้วก็หลักสากล
ที่จะรับทราบข้อมูลจากทางแพทย์ที่ผ่าศพโดยตรงนะคะ